คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องของวัคซีนกันหน่อยค่ะ
ใครที่เคยลงผ่านหมอพร้อมเอาไว้แล้วถูกเลื่อนเดี๋ยวต้องฟังข่าวนี้นะ
รวมถึงมีนักวิชาการเขาบอกว่าอยากให้รัฐออกมาชี้แจง
เกี่ยวกับเรื่องของการจัดซื้อซีโนแวค
ว่าถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบราคาต่อโดสเนี่ย
เรื่องนี้ค่ะทางหัวหน้าภาควิชาการปกครอง
คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอย่างนางสิริพันธ์นกสวนสวัสดี
ก็มีการทวิตข้อความนะคะผ่านทางทวิตเตอร์
ตั้งคำถามถึงการจัดซื้อวัคซีนของไทยค่ะ
แล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลอธิบายด้วย
ว่าทำไมถึงต้องซื้อวัคซีนซิโนแวค
แล้วก็เป็นวัคซีนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ด้วย

คือระบุเอาไว้เลยนะคะ บอกว่าสบคจัดหาซิโนแวคแล้ว
โดส แล้วก็สั่งเพิ่มอีก ยี่สิบแปด ล้านโดส
รวมเป็น สี่สิบเจ็ดล้านห้าแสนโดส
ดังนั้นรัฐบาลต้องเปิดเผยราคาที่ซื้อซีโนแวค
แล้วก็อธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงซื้อจำนวนมาก

พบว่าการติดเชื้อแล้วก็การ การแพร่เชื้อเนี่ยมันต่ำ
คนไทยเข้าใจถ้าใช้เหตุผล

งงก็ตั้งเป็นคำถามว่าทำไมต้องไปซื้อของแพง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีรายงานว่าซิโนแวคเนี่ยนะคะ
ราคาต่อโดสในล็อตแรกโดสหนึ่งคือ ห้าร้อยห้าสิบสี่ บาท
พอมาล็อตที่สองเนี่ยราคาต่อโดสเนี่ยอยู่ที่โดสละ ห้าร้อยแปดสิบ บาท
พอล็อตสองเนี่ยนะคะราคา๑หกสิบสองบาท

ซีโนแวคมันแพงกว่า ห้า เท่าอะค่ะ
อันนี้ก็กลายเป็นประเด็นที่คนก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะนะคะ
ส่วนเรื่องของฉีดวัคซีน
ลงทะเบียนผ่านทางหมอพร้อมแล้วก็ถูกเลื่อนนัด

เพราะว่าเพจหมอพร้อมเขาประกาศนะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนนี้

ให้แต่ละโรงพยาบาลจัดระบบคิวลงนัดเลื่อนนัด
แจ้งเตือนประชาชนที่จะมาฉีดวัคซีนได้ตามความเหมาะสม
ดังนั้นถ้าเกิดว่าประชาชนสงสัยเกี่ยวกับการนัดหมายฉีดวัคซีนเนี่ย
ติดต่อไปที่โรงพยาบาลที่เราลงชื่อ

ครับติดต่อโดยตรงกันได้เลยใช่ไหม